ดูเหตุอายกรรมนะคะกรณีที่มีคนร้ายสองคน
ขับรถมาแล้วก็ปาดคอนักเรียนชั้นม๓
เสียชีวิตที่จังหวัดสมุทรปราการโอ้โหสลดใจมากเลยแล้วนอกจากนี้เนี่ย
ก็ยังมีเพื่อนร่วมสถาบันบาดเจ็บอีกสามคนด้วยนะคะ
ตำรวจเร่งร่าสองคนร้ายนี่แหละค่ะ
แล้วก็ตั้งปมไปที่เรื่องความขัดแย้งต่างสถาบัน
มีหลักฐานจากภาพของกล้องวงจรปิดนี่นะคะ
ขณะที่นักเรียนชั้นมสามโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่ง
จังหวัดสมุทรประการซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์

แล้วก็ฉลองวันคล้ายสถาปนาโรงเรียน
แล้วก็ถูกสองคนร้ายตามประกบ
ใช้มีดฟันคอเกือบขาดเลยนะคะ

หลังจากที่เด็กนักเรียนม๓ตายแล้วนะ

และเพื่อนตกออกตกใจ

เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคืนวันที่สิบห้านะคะ

ตำบลบางแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ

ตำรวจก็เร่งคลี่คลายคดีนี้อย่างเร่งด่วน

ตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุ
เพื่อที่จะติดตามหาตัวผู้ก่อเหตุ

ตอนนี้ตำรวจบอกว่ายังไม่ตัดประเด็นใด
ในการลงมือก่อเหตุของคนร้ายนะคะ
ทั้งเรื่องความขัดแย้งต่างสถาบัน
หรือว่าเรื่องส่วนตัวที่อาจจะเคยทะเลาะวิวาดกันมาก่อน
หรืออาจจะเป็นเหตุซึ่งหน้าก็เป็นไปได้ทั้งหมด
แต่ว่าให้น้ำหนักไปในเรื่องของความขัดแย้งต่างสถาบันค่ะ
เพราะพบว่าคนร้ายมุ่งทำร้ายร่างกาย
เพาะเด็กนักเรียนโรงเรียนนี่แหละ

แล้วก็เลือกก่อเหตุในวันสถาปนาโรงเรียนด้วย
วันเกิดเหตุผู้ตายก็สวมใส่เสื้อช็อปที่มีโลโก้ของโรงเรียนด้วยเนี่ยนะคะ
ซึ่งในเหตุการณ์นี้ทางตำรวจก็ต้องเชิญทั้งผู้ปกครอง
อาจารย์หรือบุคคลที่เกี่ยวข้องมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม
เพราะว่าผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บยังเป็นเยาวชนค่ะ
ตำรวจก็ต้องมีความระมัดระวังในการทำคดีและสืบหาข้อเท็จจริง
ตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานทั้งพยานบุคคลนิติวิทยาศาสตร์
เพื่อเร่งติดตามคนร้ายทั้งสองคนมาดำเนินคดีโดยเร็วที่สุดนะคะ